ร้อนร้อนนี่มีไหมน้ำ
ฉันจะเอามาอาบให้หายร้อน ร้อนร้อนใจมีไหมใคร มี น้ำใจช่วยปลอบฉัน ให้หายร้อน จะพอไหมเนี่ยสองลูกเนี่ย ตะกี้เห็น
เรียนลูกใหญ่ๆมาเจอสองใบนี่
เดียวไม่รู้จะอิ่มหรือเปล่านะครับทั้งสองท่านครับ ผมมี
ใบนี้เดี๋ยวฝากไว้ก่อนละกันคนละใบ อ่า นี่สุกแล้วสุกแล้ว นี่ ฮะ กินได้ แต่ไม่รู้อันนี้สุกหรือ ยัง เหรอ สุกแล้วคือกินได้แล้ว ใช่ไหมคะ น้องมิกไม่

ท้องจะเสียหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับสุขภาพของท้องแต่ละคน

บริเวณทางตอนบนภาคเหนือแบบนี้นะครับที่
ก็มีหลายคนเนี่ยนะครับแห่ไปกันนะครับไป
ท่าน เคยสงสัยไหมว่าเอ๊ะทำไมไข่ลวก

เวลาเราลวกในหม้อเนี่ยมันจะสุกจากด้านนอกแล้วเข้าสู่ด้านใน
แต่ถ้าเกิดเราลวกในบ่อแบบนี้เนี่ยมันจะสุกจากด้านในออกไปข้างนอก
มันจะสุกเหมือนไมโครเวฟคลื่นไมโครเวฟพลังงานใส่เข้าไปแบบ

ต้องดังนั้นเนี่ยนะครับมันก็เหมือนเป็นการเอาสารอาหารต่าง
ที่อยู่ในใต้ดินเข้าไปข้างในไข่
เหมือนเราไปแช่น้ำออนเซ็นจะแตกต่างกับแช่น้ำอุ่นธรรมดาบ้านเราแบบนี้
นะครับก็ถือว่าเป็นมีประโยชน์เอามาฝากสองท่านในเช้าวันนี้ นะครับขอบพระคุณ
แต่หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะภาคเหนืออีสานเขาหนาวมาแล้ว
กรุงเทพฝนจะมีอยู่หรือเปล่า นะครับอย่างที่บอกไปว่าครับ
การหนาวครั้งนี้เนี่ยเป็นการหนาวสะสมพอย
ก็คือจะค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละนิดไม่ได้ไม่ได้หนาวแบบปากสั่น

จะเป็นการหนาวค่อยเพิ่มทีละนิดทีละนิด
ทีละนิดเพราะว่าตอนนี้ไม่มีพายุใหญ่
ที่มีการพัดเอาลมหนาวเข้ามาปกคลุมเต็มที่นะครับ

ก็จะมีลมหนาวค่อยมีการแผ่เป็นระลอกระลอก

ที่จะช่วยนำเอาความหนาวเย็นเข้ามาปกคลุม

ก็จะสังเกตว่าตอนบนเนี่ยนะครับท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งโล่งนะครับ

แต่ว่าบริเวณทางตอนล่างก็มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆ

ในสองจังหวัดก็คือปัตตานีกับนราธิวาส
เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่ก่อนหน้านี้ก็มีฝนตกติดต่อกัน
ทีนี้เนี่ยนะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้คือกระแสลมนะครับที่มีการพัดผ่านเมืองไทยของเรา
พัดจากทิศตะวันออกนะครับเข้ามาผ่านเมืองของเรา
หลังจากนี้คาดการณ์ว่าจะกลายเป็นพายุหนึ่งลูก
เมืองของเรานะครับก็คือจะพัดไปแถวอินเดียนั่นก็หมายความ
ว่าก็จะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเมืองไทยของเราในสถานการณ์ฝนมากนักนะครับ
แต่ก็จะเหนียวนำให้ลมหนาวที่เห็นอยู่สีม่วงเนี่ยนะครับค่อยมีการพัดลงมาปกคลุม

ถึงสุดสัปดาห์นะครับก็จะสังเกตว่าเมื่อวันอาทิตย์
ก็จะมีการค่อยเขยิบเข้ามาอีกเล็กน้อยนะครับแล้วก็

แผลลงมาแผลลงมาปกคลุมไปเรื่อยๆมาดูการเปลี่ยนแปลงกันหน่อยนะครับ
คาดการณ์ของกรมอุตุสีฟ้าคือจุดที่มีอุณหภูมิต่ำลงนะครับ
สีส้มคือบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ
ภาคอีสานก็จะเริ่มมีอุณหภูมิต่ำลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับ
หลังจากนั้นครับช่วงกลางสัปดาห์ครับก็จะค่อยเป็นบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
แล้วก็เป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในช่วงปลายสัปดาห์นะครับ
สังเกตว่าสีฟ้าครับจะค่อยมีการดันเอากลุ่มฝนที่ก่อนหน้านี้
ปกกลุ่มในเมืองของเราหลายพื้นที่ออกไปนะครับ
ก็จะพบว่าพอสีฟ้าคือบริเวณที่มีอากาศเย็นเข้ามาถึงเนี่ยนะครับ
สีเขียวทั้งหมดที่เป็นความชื้นเนี่ยก็จะออกไป
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าความชื้นที่ทำให้เรารู้สึกร้อนอบอ้าว
รู้สึกมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆกลุ่มฝนต่างที่เกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้
ก็จะค่อยหายไปด้วยภายในสัปดาห์นี้นะครับ
ดังนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
วันนี้ตลอดทั้งวันนะครับรวมไปถึงในวันพรุ่งนี้

กรุงเทพก็ยังมีโอกาสเกิดอยู่ช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยมีโอกาสเกิดฝนอยู่
เดี๋ยวผมไปดูน้ำร้อนของผมก่อน
หรือยังถ้าเกิดไม่ร้อนเนี่ยอาจจะต้องเอาขอยืมแก๊สมาเปิดเพิ่ม

ต้มต่อ ของคุณทัศนัยเดี๋ยวอีกสองใบนะเดี๋ยวที่ฝากไว้